ตั้งตัวได้โอ้โห เซตอยู่นานมาก กลับมาแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ดาด้าด้วยนะจ๊ะ เซตอยู่นาน แต่คราวนี้กลับมา
ไม่ต้องขอบคุณเขาก็ได้ค่าตัว ขอบคุณ ทำไม เขาก็ อุตส่าห์สละเวลามาไง นั่งนั่งตรงนี้มันลำบากหนุ้ยรู้จริงๆพี่ด้า อุ้ยเขาอยาก
มันลำบากตรงไหนอะ เขาอยากอยู่ยิงยาว เขาบอกว่าเออนุ้ยจริงๆน่าจะพักไปถึงเขาดาวเลยนะแก อ้าเหรอ นานไป ลูกก็ต้องใส่แพมเพิร์ส นางว่างั้น
แต่น้องนุ้ยมาปั๊บเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ ชมต้องอยากจะไลน์มาคุยกันบ้าคลั่งแน่เลยอะ ยังไลน์มา ทักทายกันได้ จ้า ค่ะทักทาย ว่าไม่เลี้ยงลูกเหรอ
เอ้ยเอาลูกไว้ในรถ เอาลูกไว้หลังหลังกระบะ ก็ไลน์มาทักทายกันได้นะคะ ที่ไทยรัฐค่ะที่ ฮะ พี่พูดว่าอะไรอะ ไม่ใช่ เอาลูกไปที่บ้าน ไลน์ไลน์ ไลน์ไลน์ ที่ไลน์ที่ไทยรัฐ
ที่ไหน วัดอะไร วัดคูบอลไง

นี่รุ่นนี้ไม่ต้องให้ใครมาส่งเขาประกวดเลยส่งเอง

ตายเลยเดี๋ยวไปซื้ออุ้ยจะหมดยังเนี่ยที่ประตูน้ำอะ

ไม่ได้แล้วคิวเต็มในการแต่งตัว
พี่ไม่ทันแล้ว พี่เอา พี่ประกบพรุ่งนี้ กระทงกระเทงก็พี่ก็ทำเองพรุ่ง นี้แล้วเหรอแล้วกระทงกระเทิงยังไงอะนุ้ย
ก็ซื้อเอา แนะนำนะ ถ้าพูดถึงลอยกระทง เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องราวของกระทง ถ้า แนะนำหน่อย อะ
พูดถึงจะให้แนะนำก็ต้องแนะนำแบบไอเดียเก๋ๆก่อนพี่ แปลกๆก่อน แปลกๆหน่อยแต่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะ

อะไร เออพี่เสียหมดไปอุ๊ยแต่ละ
เมื่อวานไง เมื่อวาน

แล้วก็ถูกคนขายบวก

แล้วเวลาซื้อป้านะก็บอกว่าป้า

แปะ แปะ แปะอยู่อันเดียว

ขเด็ดอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยเอามาจับจีบทำกระทงกัน ก็เลยเอามาจับจีบ

แล้วคุณผู้ชมไอเดียที่ดีกว่านั้นนะคะ ก็คือลอตเตอรี่ที่เราไม่ถูกกันแหละ

โมโหฉันไม่ถูกเป็นปึกเลยเมื่อวานอะ

อุ๊ย ไม่ใช่สิลอตเตอรี่เขาซื้อขาดเนาะ
ไม่ต้องหาตังค์ไปให้เจ้ามืออะไรเนาะ

ไม่ลดค่ะคุณนุ้ยป้าก็ไม่ได้อะไร
หลายทีแล้วนะป้าหลายงวดแล้วป้า
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนเล่นลอตเตอรี่
เราไปกันต่อที่ให้อาหารสัตว์กันไหม?

ถึงเนื้อปลาเห รอ กระทงคาวนิด นึงแต่ว่าก็รักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีเนื้อปลาเลยพี่นี่ไงคะ เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อปลาเป็นธรรมชาติ คือลงไปเนี่ยอาจจะให้ปลาใหญ่เนี่ยกินได้ แล้วตรงกลางเนี่ยเขาก็เป็นเอ่อขนมปัง ปลา จ้ะ
ก็กินได้ ไอเดียดีนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไปลอยกระทงด้วยกระทงปลาก็ มันจะคาวนิดนึงเข้าใจไหม
แต่แล้วเขาก็เตือนเรื่องศูนย์ถ่วง

มันเป็นไอเดียเผื่อคุณผู้ชมจะได้แบบไปไปเพิ่มเติมได้เออ

มีน้ำจิ้มด้วยก็คือคืออันนี้เนี่ย
เหมือนกับอาจจะ น่าจะไปคารวะอะ
มาทั้งตัวเลยเหรอ มาเป็น กะเพราก็ได้ มาทั้งตัว เลย หรือ

หรือเขาให้ให้เด็กที่เขาจะลงไปเก็บเหรียญไง

น้องก็เลยแบบว่าเก็บไก่เนี่ยไปกินได้

ต้องหรือลอยนานก็ไม่ได้

เป็นผลไม้เขาก็เอ่อแต่งกันเป็นแบบว่ารูป

สวยงามกันไป อันนี้คือเป็นแบบไอเดีย

ปีนี้อยากลองทำกระทงเอง
แล้วมีไอเดียอะไรเก๋บ้างไหมมานำเสนอ

เช่นทำเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าอะไรเป็นเป็นแบบ
ขันโตกก็ได้แล้วแต่ ใช่หรืออยากจะเอา
แบบว่าเออแกงแกงคั่วใต้
อะไรอย่างเงี้ยของร้านอ้นครัวอ้นสี

ก็อย่าเอาไปลอยกระทงเลยเอาเก็บไว้กินเถอะ

วัสดุธรรมชาติซึ่งเรา ทำกันอยู่แล้วทุกปีนะคะ อืม จริง

ที่สามารถจะเอาไปทำได้ก็ทวดทวบตัว

แต่วันนี้ที่เรานำเสนออันนี้คุณผู้ชมสวยนะ

ใช่ ไม่น่าเชื่อ
เปลือกข้าวโพดหาหาได้จากที่ไหน

แล้วก็ถามเขาว่าป้าป้าเปลือกข้าวโพดอะ

ขอได้ไหมป้าก็จะตอบว่าป้าขายนะ

เพราะป้าไม่ได้เลยเลย ป้าไม่ได้อะไรเลย

อแม็กอีกอย่าใช้แม็กสิใช้
ไม้กลัดอะไม้กลัด โอ้ไม่กัดซื้อที่ไหน

เดี๋ยวที่ที่ฉันแนะนำมาเธอไปเสิร์ฟเด็ดที่ตลาด
ที่เป็นเปลือกข้าวโพดหรือว่าอาจจะเป็นต้นสโหน่ก็มี
สโหนหางไก่หรืออะไรต่างๆห ญ้าพงหญ้าแพรกอะไรก็ได้จริง ๆ แล้วเนี่ย อ่า
จัดคล้ายๆกับ พาน ก็ได้ จริงๆยาแพรกมาทำเหรอ
คือทุกวันนี้เนี่ยที่พี่เห็นหลานๆทำนะ

ถูกต้องคือไม่ได้ลงไปในแม่น้ำ
คือลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีที่เราเนี่ยจะขอขมา
หรือขอบคุณเจ้าแม่คงคาใช่ ไหมคะ ใช่
พระแม่คงคาเนี่ยเราเองเนี่ยก็ควรจะต้องไม่ไม่เป็นคนทำร้าย
หรือทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกันนะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่
ถ้าเกิดใช้กระทงจากต้นสโหน่
เพราะว่าสโหน่จริงก็เป็นวัชพืช
แต่ก็มีหลายปีแล้วนะที่พระแม่คงคาก็ทำเรื่องขอมา

ว่าเล็บที่ตัดอะขอว่าอย่าทำสีอะคริลิกได้ไหม
พระแม่คงคามึนสีเข้าใจไหม
แล้วคุณคุณน่ะส่วนใหญ่ที่คุณตัดเล็บมาใส่กระทงมา
คุณก็อย่าเพิ่งทาเล็บได้ไหม

ที่ฝากเอาไว้แต่ทำไม่ทำแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ

ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องราวของวันลอยกระทง
เนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงเรื่องราวของความรัก

ไปกันเป็นคู่ก็ต้องลอยสิพี่พี่เคยไหม

แต่ลอยที่บ้านไงลอยสองคนมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ

มาดของมหาลัยไง แต่งเรื่องอีกแล้ว

เพราะว่าหลาย ๆ คู่เนี่ยก็ต้องแบบว่าเอออยากจะต้องไปรอยแบบ

เฮ้ยกระทงเราเนี่ยจะลอยคู่กันไปหรือเปล่า

กันถึงเรื่องของเกี่ยวกับความรัก
ก็คือการอยากเปลี่ยนตัวตน เพราะอยากจะเป็นคนของเขา
ไม่แชร์กันเลยเหรอ ไม่ห้าสิบห้าสิบเลยเหรอ?
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเองนี่ยาก นะ เปลี่ยนตัวเอง เลยคือเพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยอันนี้เนี่ย
เป็นเรื่องจากดีเจพี่อ้อยเนี่ยเขาเขียนในคอลัมน์คนดังนั่งเขียน
ว่ามีคนเนี่ยมาเหมือนกับมาปรึกษาพี่อ้อยว่าเออเนี่ย
คือหนูเนี่ยนะคะคบกับแฟนตอนแรกเนี่ยค่ะ
หนูอะก็แบบว่าเหมือนฝืนตัวเองทำเป็นคนดีอะค่ะ คือไม่จิกตาม
แล้วก็แบบว่าแบบไม่พูดหยาบคายอะไรอย่างนี้ไม่ลงไม้ลงมือกับเขาเลยอะค่ะ

ฟังไปฟังมาน้องนุ้ยปะคะฮัลโหลนี่พี่อ้อยเอง
น้อง นุ้ยป่ะคะ อ๋อค่ะแล้วไงต่อคะ ไม่ใช่ค่ะ น้องอุ้ยค่ะ อุ้ยนะคะก็คือ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยยอมแฟนมากเกินไปหรือเปล่า
อุ๊ยก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวเอง โทรจิก
แล้วก็แบบว่ามีการอาจจะมีการแบบว่าว่ากล่าวตักเตือนมีการวินเหวี่ยงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนอุ๊ยก็เลยไปมีคนใหม่
พี่ว่านะคะนี่ฮัลโหลอุ๊ยฟังพี่อยู่ปะคะ นี่พี่อ้อยนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่เปลือกอ้อยบอกอยากจะบอกอุ๊ยว่า อุ๊ยเป็นตัวเองเถอะค่ะ
ไม่ว่าอุ๊ยจะรักใครนะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอุ๊ย
อุ๊ยจะต้องรักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่นค่ะ
อ่า แล้วยังไงคะ? แค่นี้นะคะ

ไม่แต่มึงมันง่ายมากไงแต่มันจะปฏิบัติยาก
เพราะเวลาเรารักเขาซะแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยมองตัวเอง อื
แต่มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่รักตัวเองมากแล้วไม่มอง

พี่อ้อยเขาก็เลยบอกว่าในนี้ในในคอลัมน์เนี่ย
พี่อ้อยก็บอกว่าเออมันต้องแบบใช้สติที่จะ มีความรัก อืม
คือมันไม่ใช่รักจนแบบว่าหัวปักหัวปามอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสติ
คือลืมตัวเองไปจนทำให้เราเองก็รู้สึกไม่เป็นตัวเอง

จนทำให้แฟนของเราคนรักของเราเนี่ยรู้สึกแบบ
ไม่เหมือนกับว่าทำให้ความรักมันจืดจางลง
ก็คือมาเจอกันตรงกลางคือเหมือนกับว่า
เราอย่าผิดธรรมชาติมากเกินไป แต่อะไรที่มันไม่ดีสำหรับเราเนี่ย
หรือสำหรับที่จะเป็นการครองคู่ไปเนี่ย เราก็ปรับซะ อืมอื
มีรักแล้วก็ต้องมีสติด้วยนะคะ ก็ฝากเอา ไว้ค่ะ นะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มาแต่งหน้ากันดีกว่า
เราต้องสวยในวันลอยกระทง ใช่แล้วก็มี lip matte lip matte เลย
ใช่ เก๋มาก ไม่ใช่ลิป matte ธรรมดา เป็นลิป matte ออร์แกนิก สวยงามมาก
ใช่เขาเอามาฝากเราทุกสีเลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ พูดไว้ก่อน
อะสักครู่ค่ะ เป็นพิธีกรที่เป็น